โรเบิร์ตกับปอไม่น่าจะบวชเป็นพระได้
แต่บวชอย่างไรนั้นไม่สำคัญ
มันสำคัญอยู่ที่กรรมฮะ

นะฮะ หลังคาบ้านเนี่ยถ้ามุงดีบังดีฝนไม่รั่วรถ ครับ
แต่ความชั่วเนี่ยนะ ยิ่งปกปิด ยิ่งบัง ยิ่งรั่วรถ
ไปปกปิดโกหกนี่คือเท่ากับเปิดประตูให้ฝนลงเลย
กระสุนตกเลยว่างั้นยิ่งปกปิด มันก็มีคน ขุดคุย ขุดคุย
ถามว่าแล้วคุยยุคนี้มันไม่ใช่คุยธรรมดานะ
มันมีภาพให้เห็น มันมีเหตุการณ์ให้ดู
มันเลยกลายเป็นเรื่องโกหกยุคไหนก็ไม่ลำบากใจเท่ากับโกหกยุคนี้
นี่แหละฮะที่พระพยอมท่านก็ถือว่าเป็นคำสอนคำเทศที่บอกกล่าวนะ
พระพยอมท่านบอกว่าถ้าบวชพรามบวชได้
ไม่ว่าจะบวชพรามแบบพุทธหรือว่าจะบวชพรามแบบอินเดียโกนผมอะไรของเขา

คุณผู้ชมเคยเห็นภาพของคุณปอโกนผมไหม
เขาเคยลงในไอจีไว้นะคะเดี๋ยวขอดูภาพนี่นี่ นี่ฮะ
อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะนึกว่าเป็นภาพวันนี้
หรือภาพเมื่อวานที่แอบย่องไปบวชนะฮะ
อันนี้เราก็ไปหยิบยกภาพเก่ามานะฮะ

ที่เคยลงภาพหลังจากที่เจ้าตัวไปทำกิจกรรมทางพุทธศาสนา
ไปทำบุญไปสร้างพระพุทธรูปต่างอยู่หลายครั้งนะฮะ
แล้วก็นอกจากนี้นะฮะเจ้าตัวยังเคยโพสต์ระบุว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ผมก็เคยผ่านการบวชเนรและบวชพระมาแล้วถึงสี่ครั้งด้วยกัน
นี่ครับอันนี้เป็นแฟมภาพนะคุณผู้ชมนะ
ภาพในไอจีของคุณปอเองนะฮะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะสงสัยอ้าวโกนแล้วเหรออันนี้ภาพล่าสุดหรือเปล่า
ไม่ใช่นะครับเพราะล่าสุดเราก็ไม่ได้ภาพเหมือนกันย่องไปบวช
ยังหากันอยู่เลยว่ายังไงแล้วคุณปอเคยให้สัมภาษณ์ไว้ไงว่าผมคือคุณพ่อเป็นคริสต์
ผมคือตอนนี้ก็ยึดถือแนวทางตามพุทธ แล้วก็เคยบวชแล้วนะคะ